ไปดูอีกหนึ่งประเด็นที่ทั่วโลกจับตานั่นก็คือ
เหตุก่อการร้ายที่กรุงบรัสเซลของประเทศเบลเยี่ยมนะคะ
ก่อนหน้านี้มีการประโคมข่าวกันว่า
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยรายสำคัญได้แล้วใช่ไหมคะ

ทางการของเบลเยี่ยมออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพผู้ต้องสงสัยที่กล้องวงจรปิด
ภายในสนามบินซาเวนเต็มในกรุงบราเซลของประเทศเบลเยี่ยม

ก่อนเกิดเหตุระเบิดเพียงไม่นานค่ะ
โดยล่าสุดนะคะสื่อของเบลเยี่ยมออกมาแก้ข่าวว่า
เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยรายนี้ได้
หลังจากที่มีการรายงานกันก่อนหน้านี้ว่า
เจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มนายนาจิม ลาชาราอุย
ซึ่งปรากฏจากภาพในกล้องวงจรปิด

เป็นชายสวมหมวกยืนเข็นรถเข็นในมุมขวาสุดของภาพ
ซึ่งเขานี่แหละค่ะรอดชีวิตแล้วก็สามารถหลบหนีออกจากสนามบินมาได้
ก่อนหน้านี้นะคะเจ้าหน้าที่สามารถระบุตัวตน
ผู้ต้องสงสัยสองคนที่สวมเสื้อสีดำว่า
ทั้งสองคนเป็นพี่น้องกัน

และนายบราฮิมเอลบาคราอุย
ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับเหตุวินาศกรรมที่กรุงปารีส

ขณะเดียวกันค่ะเจ้าหน้าที่ยังมีพยานบุคคลสำคัญ
ซึ่งเป็นคนขับรถแท็กซี่ที่ระบุว่าเป็นคนขับรถ
พาผู้ก่อเหตุมาส่งที่สนามบินด้วย

เป็นมือระเบิดฆ่าตัวตายและอาจจะเสียชีวิตแล้ว
แม้ว่าข้อมูลในตอนนี้จะยังไม่ชัดเจนก็ตาม
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการตั้งข้อสังเกตว่า
ระเบิดที่เกิดขึ้นในสนามบินซาเวนเต็มสองครั้ง
อาจเกิดจากระเบิดฆ่าตัวตาย
และระเบิดที่ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าเดินทาง

คงต้องรอการสอบสวนอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่ง
เมื่อวานนี้หอไอเฟลเขามีการประดับสี
ของทงชาติเบลเยี่ยมที่หอไอเฟลด้วย

ผู้สูญเสียในเหตุระเบิดครั้งนี้
นอกจากนี้ครับนายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสนั้น
นะครับนายมานูเอล วาลส์เนี่ยเขาก็ระบุเหมือนกันบอกว่าหลังเกิดเหตุวินาศกรรมในกรุงบรัสเซลย้ำว่ามีความจำเป็นครับในการจับตาความเคลื่อนไหวของกลุ่มที่มีแนวคิดหัวรุนแรง
ซึ่งก็แฝงตัวอยู่ในยุโรปรวมทั้งในฝรั่งเศสด้วยต้องระมัดระวังนะครับ
ขณะที่ทางการเยอรมนีครับอีกหนึ่งประเทศยักษ์ใหญ่ในยุโรปนั้นก็เปิดเผยออกมาบอกว่าช่วงเช้าของวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นเจ้าหน้าที่เพิ่งจับกุมผู้ต้องสงสัยสามคนซึ่งมาจากโคโซโวนะครับเจ้าหน้าที่นั้นระบุว่าทั้งสามคนเนี่ยอาจจะมีแผนที่จะก่อเหตุรุนแรงครับ
ทั่วโลกยังคงร่วมไว้อาลัยต่อเหตุวินาศกรรมในเบลเยียมค่ะ

อย่างที่คุณพิรวัตรบอกไปที่หอไอเฟลในฝรั่งเศส
ก็เปิดไฟเป็นสีทงชาติของเบลเยี่ยมนะคะ

และประตูเบรนเดนเบิร์กในเยอรมนี
ที่เปิดไฟเป็นสีทงชาติเบลเยี่ยม

ที่มีการเปิดไฟสีทงชาติของเบลเยี่ยม
เพื่อร่วมไว้อาลัยตามสถานที่สำคัญสำคัญอีกด้วย